เราทิ้งท้ายกันนะครับที่เรื่องราวของการจัดการแข่งขัน
แต่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็หานักกีฬาหน้าใหม่
แล้วก็ดูแล้วเนี่ยรากฐานกีฬาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากรายการนี้เพราะหลายคนนั้นเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วก็ก้าวไปติดทีมชาติติดตามเรื่องราวนี้จาก
เพราะฉะนั้นประเทศไทยในฐานะที่เป็นหนึ่งมาในหลายๆครั้งนะครับเป็นเจ้าเหรียญทองในหลายครั้งของการแข่งขันอาเซียนไทคูนเกมนั้นเราก็ได้วางแผนในการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเรื่องของผู้ฝึกสอนพัฒนาของเรื่องของนักกีฬาเรื่องของพัฒนาถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับนักกีฬานั้นขณะนี้นะครับทางกรมรักษานั้นนะครับได้เน้นเรื่องของการพัฒนาโดยวางรากฐานตั้งแต่เด็กเล็กเลย คือเป้าหมายหลักเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เราจะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน